เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ไฟล์ชนะ สี่สิบหก ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้เก้าไฟล์ครับ
และฮีโฟพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา
มาถึงทางด้านนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ไฟต์ชนะ สี่สิบสี่ ไฟต์
เสมอสองไฟล์และแพ้ ยี่สิบสาม ไฟล์ครับ
Welcome ศักดิ์สิทธิ์ ศิษย์ของตอน เอาละครับเราเดิน
มาถึงคู่ที่สี่ของรายการแล้วครับเป็นคู่รองของรายการครับ

จะเจอกับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ หกสิบหก
กิโลกรัมครับคู่รองของรายการในวันนี้ครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

พันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ
ฟอร์มกำลังโดดเด่นเลยครับ

อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับอีกหนึ่งนักชกจากสุรินทร์
ปัจจุบันวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีครับ
ล่าสุดมาชนะลูกลักปุ๋ยโฟร์แมนครับ
ผลงานล่าสุดที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราจากค่ายมวยโรงเรียนกระเทียมวิทยา
โดยอาจารย์ถนัดมงคลศาลครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับที่โรงเรียนกระเทียมวิทยานั้นมีโปรเจคเตอร์ยักษ์นะครับ
คุณสุภชินให้กับเพื่อนๆนักเรียนที่โรงเรียนกระเทียมวิทยานั้นได้ลุ้นได้เชียร์พันชัย
ต้องบอกว่ามารวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียนครับตอนนี้หลายร้อยชีวิตครับมาเชียร์พันชัยครับ
ถือว่าเป็นดาวดังของโรงเรียน มีทั้งผู้ปกครองมีทั้งนักเรียนเพื่อนนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ถือว่าทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนกระเทียมวิทยาของเขาที่กำลังศึกษาเรียนอยู่นะครับทางด้านพันชัยเอาละครับ
ส่วนมุมแดงครับนักชกรุ่นพี่ครับรูปร่างหน้าตาดีครับศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอน นายนันทสิทธิ์ปฏิโยเกครับจากตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมครับ
จังหวัดมหาสารคาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร สามฟอร์มหลังครับแพ้สองชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดชนะคะแนนธนงศักดิ์พอทองบูราณเอาไว้ จากค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนครับโดยอาจารย์ทองปอน
ซึ่งวันนี้ส่งทีมงานมาครับ เดี๋ยวดูครับ
คู่รองของรายการครับหกสิบหกกิโลกรัมคนหนึ่งนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธแรงครับ
ส่วนทางด้านพันชัยนี่เข่าในแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับ
ศักดิ์สิทธิ์นั้นประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดี จังหวะวางแข้งนี่ต้องบอกว่าเนียนตาแล้วก็สวยงามนะครับ
ที่สำคัญนั้นรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับ ในขณะที่
พัชชัย เดี๋ยวลุ้นกันครับ ต้นต้นนี่ศักดิ์สิทธิ์แกกินขาดครับ
สไตล์การโชคของเขาเดี๋ยวดูปลายครับ
ขยับทิ้งด้วยหมัดเลยครับนี่ครับหมัดหนึ่งสองของธนาศักดิ์สิทธิ์ครับ
ชัยยิ่งชกยิ่งแรงครับหัวด้วยแข้งขวา
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับพันชัย
อย่างที่คุณสุภชินเรียนท่านผู้ชมแล้วครับ
จังหวะวางแข้งของศักดิ์สิทธิ์นั้นสวยงาม
โอ้โหนี่ครับโชว์เลยครับ
เตะขวาจังหวะหลุดของเขานี่ก็ยังดีดกลับคืนมาได้ครับ

ชัยล็อกใน ครับ
รูปร่างสรีระส่วนสูงครับอยู่ที่ทางด้านพันชัย
แข้งขวาพยายามจะเอาคืน

ต้องบอกว่าจังหวะสู้ไม่ได้
และที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบเข่าเหมือนกัน
คู่นี้เป็นเกมต้นกับปลายครับ มาครับ
เกี่ยว นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วหวดด้วยขวาเต็มเต็มชายโครงครับ
ดีดซ้ายหน้าอีกดอกครับทางด้านพันชัยเอาเลยครับนี่ครับโอ้ตัดล่างเลยครับ
ล้มทั้งยืนครับ ต้องบอกว่านี่แหละครับ จังหวะฝีมือของศักดิ์สิทธิ์
สวยงามครับตัดล่างอีกแล้วแม่พันชัยรู้เลยครับ
จังหวะโยกขยับไปเจอขวา พยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับ

กลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
คู่นี้เป็นการวัดกันระหว่างมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยดีอย่างศักดิ์สิทธิ์

ส่วนทางด้านพันชัยครับแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
ร่างกายกำลังสดกำลังห้าวเลยครับวินาทีนี้
ขวัญชัยพยายามจะเก็บจังหวะแต่เจอซ้ายครับแม่แกหลอกแกเตะขวามีซ้ายมีซ้าย
แล้วระวังซ้ายเจอขวาแล้วตัดล่างนี่ครับต้องบอกว่าครบเครื่องเลยครับ

เอาละครับยกแรกผ่านไปตามต่อลุยต่อครับในยกที่สอง
ระหว่างศักดิ์สิทธิ์สีทองปอนครับมุมแดงกับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา

เอาละครับ ความ

เร่งเกมเร็วขึ้นครับแต่เจอศอกขวาดักเอาไว้
ตบกาดนิดเดียวครับด้วยหมัดซ้ายครับแล้วฟันด้วยศอกขวา

จังหวะขวางหน้าของพันชัยและเสียบด้วยซ้าย

กรรมการแยก

เจอเสียบดักเอาไว้ครับ แล้ว

แต่ดูครับวงในแกกดแขนตีเลยครับ

ล่าง ไม่ซ้ำไม่เติมครับนี่แหละครับ สุภาพบุรุษครับ
ทิ้งด้วยกำปั้นขวา แยบซ้ายเจอแข้งขวาของพันชัยคืน
นี่ครับพยายามจะทุบและเกาะในทันทีครับพันชัย

พยายามจะวางแข้งซ้ายหน้าเหมือนกัน

กระแทกมันยัดแต่นี่ครับจับในได้เสียบด้วยเขาขวา

ตั้งแขนกดแขนเอาไว้อยู่เลยครับพันชัย

ศอกขวาทิ้งด้วยศอกขวาดาบที่สอง
ดาบที่สามไม่โดนครับ อ่าจังหวะ
ดาบที่สามนี่มีแข้งขวาสวนเลยครับพันชัย

ใหญ่เบียดเข้าไปทิ้งด้วยมัดขวาแล้วล็อกใน

กระตุกทิ้งเลยครับหมดยกที่สองครับ
นำพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันต่อ

ศักดิ์สิทธิ์ทองปอนครับในมุมแดง
กับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา

มีศอกมาทำให้เสียวไส้อยู่พอสมควรเลยครับ

พันชัยนั้นสวนด้วยเขาขวาทันทีเหมือนกันครับ
แล้ววางแข้งขวา พยายามจะ

ด้วยขวาและขวางหน้าไว้ครับพันชัย

ร่างกายแข็งแรงจริงครับพันชัย

เอาละครับ

มาลุยตามต่อกันในยกที่สาม

รองของรายการครับยิ่งชกยิ่งมันครับ
เป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับพันชัยเบียดเข้ามา

ชัยเบียดเลยครับ
ครับ แข้งขวาของศักดิ์สิทธิ์แล้วถีบ

ซ้าย กดลงมา

เอาละครับล็อกในได้แล้วอยู่ที่

ไม่ได้ แม่ได้ไม่ได้ก็

เด้งตีด้วยเขาซ้ายครับ มาเลยครับจังหวะนี้
ทำได้ครับศักดิ์สิทธิ์

กตัวหลบเข่าครับ ถีบด้วย

ซ้ายยัดคาเอาไว้ ชัยเบียด
เลยครับขยับเข้ามาวาง

กดพันชัยล็อกในตี ตี

จะยกแข้งยกขาเข้ามากัน

ครับ ใหญ่ล็อกเข้าไปตี ตี

ครับ

ซ้ายพันชัยล็อกใน

ขวา ครับ เริ่ม
แก้เกมได้ดีครับศักดิ์สิทธิ์

เอาเอาคืน ลูกสวยงามนั้นอยู่ที่

นั้นอยู่ที่พันชัย หมดยกที่สามครับ

ของรายการครับแม่คนหนึ่งได้ยิน

มาแบบนี้โอ้เหนื่อยครับคณะ
รรมการ ยกสองเนี่ยทำท่าจะเป็น

เข่า ใส่ทางด้านศักดิ์สิทธิ์

ความรวดเร็วครับเข้าออกเร็วจังหวะต่อยหมัด

มีเวลาอีกสองยกครับ นี่ครับเจอเหลี่ยม

โหท่าทรหดของพันชัยนี่เป็นที่ย

นั้นไม่ธรรมดา เชื่อเหลือเกิน

วิทยานั้นส่งเสียง
เชียร์อยู่ครับเป็นกำลังใจให้กับพัน

ต้องบอกว่านี่คือฮีโร่ของโรงเรียน
แล้วครับ เอาละครับ

ว่ากันต่อครับพยายามจะปักศอกแล้วล็อกใน
ศักดิ์สิทธิ์พยายามจะโต้ด้วยเข่าครับเด้งด้วยเข่าขวา

แม่ยังช้าครับพันชัยเจอเข้าไปหลายดอกเลยครับ
เด้งตีด้วยขวาเหลือจิ้มเกลือแล้วครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่จังหวะฝีมือครับ
ช้าทำช้าไม่ได้แล้วครับพันชัย

โอ้โหล้มก้นกระแทกพื้นเลยครับ
โอ้โดนเข้าไปชุดนี้นี่ดูครับ
ศักดิ์สิทธิ์โอ้โหเร่งมาแบบนี้ครับ
สวยงามครับเสียบซ้าย
จะลัดพันชัยมีศอกซ้ายเสริมเจอเข่าขวา

โอ้คิดช้าทำช้าเจอเป็นชุดเลยครับ

พยายามจะวางแข้งขวา พันชัยสับด้วยศอกขวา
ศักดิ์สิทธิ์ล็อกเอวครับกระตุกมาไม่หล่นครับ
โอ้ดูแกก๊อกสามก๊อกสี่แกก็มีครับ

พยายามจะเล่นเกมเอาคืนเหมือนกันครับพันชัย

มาอีกแล้วครับแข้งขวาแล้วล็อกในเสียบด้วยขวา
แล้วนี่ครับมีศอกซ้ายมาเสริมอีกแล้วครับธนพันชัย
ถีบขวาครับ ศักดิ์สิทธิ์หวดด้วยแข้ง
นี่ครับพอช้าปุ๊บนี่เจอจังหวะฝีมือของทางด้านศักดิ์สิทธิ์
ละครับพันชัยเริ่มที่จะทำได้บ้างแล้วครับ
แข้งขวาล็อกในตีเอาละครับตีด้วยเข่าซ้ายเอาลากมาตีด้วยเข่าซ้าย เอาเลยครับต้นของคุณปลายของผมหรือเปล่าครับแม่พรชัย โอ้
มาเอาคืนครับในช่วงปลายยกทิ้งด้วยหมัดขวา อย่ามาวางซ้ายศักดิ์สิทธิ์
ด้วยขวาไม่เข้าเป้าครับเจอแค่งขวาของวันชัยเข้าไป
ครับพันชัยก่อนในกดแขนเสียบกระตุกมา ล็อกเอาไว้ครับ โอ้โหเอาละครับอะไรที่
พยายามจะวางขวาหมดยกพอดีครับ

ต้นยกที่ผ่านมาทางด้านศักดิ์สิทธิ์เร่งจนทางด้านพันชัยที่เข้าไม่ติดเลยครับ
ออกอาวุธไม่ทันครับแต่ไปปลายครับ
โอ้เร่งเยอะไปหน่อยไปมีแผ่วครับศักดิ์สิทธิ์ทองปอนด์

ภาพช้าครับต้นยกครับมาเป็นชุดเลยครับ
อย่างกับพายุครับเข่าในของธนศักดิ์สิทธิ์
โอ้เล่นงานจนพันชัยนั้นออกอาการไม่ดีครับ
แต่พอช่วงปลายนี่ต้องบอกว่าเป็นเวลาที่พันชัยเอาคืนแล้วครับ

เจอตัดล่างล้มทั้งยืนแล้วดูครับเสียบขวาพันชัย

แล้วศักดิ์สิทธิ์มีอาการแผ่วปลายครับ
นี่ครับเจอแข้งขวาของพันชัย
หายใจลดต้นคอเลยครับ

ต้องบอกว่าสู้กันสนุกจริงๆครับคู่นี้
ยกสุดท้ายครับชิงดำครับ
ระหว่างศักดิ์สิทธิ์กับพันชัยคู่รองของรายการครับ
เอาละครับ ใครจะดีกว่าเท่านั้นเองครับ

มาแล้วครับแข้งขวาของศักดิ์สิทธิ์
พันชัยล็อกใน ว่าพยายามจะ เล่นงานศักดิ์สิทธิ์ด้วยวงในครับ
แต่ศักดิ์สิทธิ์นั้นอาศัยลูกขยันแล้วครับได้พัก
ได้พักหายใจออกมานี่เริ่มมีแรงนะครับศักดิ์สิทธิ์
ครับศักดิ์สิทธิ์วางด้วยซ้ายเสียบด้วยเขาใน
ล็อกได้ กระตุกมาเทเสียบขวาเลยครับ
พันชัยก็คืนด้วยเข่าขวาพยายามจะวางแข้งขวา
พยายามจะยกตีครับ
ก็พยายามจะโต้วางด้วยเข่าใน
ขยับเกาะได้ศักดิ์สิทธิ์
นี่ครับจังหวะสุดท้ายครับ
ครับ มาแล้วครับแข้งขวา
ชัยเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาโอ้ยเต็มเต็มเลยครับ
ขยับเข้ามา โอ้ยกชิงดำแบบนี้เจอลูก
แข้งขวาครับเต็มแบบนี้เสียหายครับ
เอาคืนอย่างไรครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์

โอ้โห มันเหลือเกินครับ
ขยับมาพันชัยล็อกใน
ใหญ่เบียดเข้ามา ล็อกในเด้งด้วยเข่าขวา
แล้วตีด้วยซ้ายครับ ครับเบียดมาวางด้วยแข้งซ้าย
ยายามจะล็อกในตีพยายามจะยกตีก็จริงครับแต่ไม่ไม่ชัดเจนครับ
พยายามจะซอยเข่าแล้วครับศักดิ์สิทธิ์
แต่ไม่มีน้ำหนักครับในขณะที่พันชัยนั้นออกแต่ละดอกแต่ละทีนั้นเนื้อ
ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
หักได้แต่ตีไม่ได้ครับจังหวะตามน้ำของศักดิ์สิทธิ์

ไว้ใจได้จริงครับทางด้านพันชัยครับแข้งขวาของศักดิ์สิทธิ์ เสียบด้วยซ้ายคืน

ครับระหว่างทางด้านศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนกับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา
ต้องบอกว่าสนุกจริงครับนี่ครับจังหวะวางซ้ายเจอหมัดขวาสวน
แล้วล็อกในพันชัยพยายามจะใส่ลูกหนักแล้วครับ
แทงด้วยซ้าย จังหวะเสียบพยายามจะกระชากเหลี่ยมแต่ไม่ลงครับ
แต่ยังตีตามน้ำเข้าไปได้อยู่นะครับทางด้านศักดิ์สิทธิ
มาดูครับจังหวะเกี่ยว เตะเข้าเต็มๆกลางหลังเลยครับ
โอ้สวยงามครับดูครับพยายามจะดีดแข้งซ้าย
แล้วเกาะในเจอกดแขนตีด้วยขวาหนักครับ
อาศัยลูกหนักลูกแรงเอาละครับคู่รองของรายการ
ใครจะได้รับการชูมือบนเวทีเลยครับ
ชกกันสนุกแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า

เงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
ศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ของตน
คุณผู้ชมครับห้ามพลาดในช่วงหน้านะครับ
คู่เอกของเรายังรอท่านผู้ชมอยู่กับ
รายการ ไทยรัฐ มวยไทยไฟเตอร์